คะเหตุกราดยิงที่โคราชเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ามีผู้ที่ทั้งเสียชีวิต
พลเรือนทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหาร

ทีนี้เราเองได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่รอดชีวิต
ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีอุดมการ
ทำงานด้วยใจเกินร้อยรอดชีวิตมาได้
คนแรกเนี่ยนี่ค่ะกู้ภัย
รอดชีวิตมาได้เนี่ยต้องยอมรับต้องขอบคุณ
วิทยุสื่อสารหรือว่าวอทำไมวิทยุสื่อสารไปช่วยอะไรอะ
คนนี้ที่รอดชีวิตมาได้ชื่อว่านายทวีศักดิ์สุขารม
อายุยี่สิบหกปีเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตา
เขาถูกยิงที่เอวแล้วกระสุนฝังในได้รับบาดเจ็บ

แต่ปรากฏว่าจังหวะที่กระสุนเนี่ยมันวิ่งไปทะลุที่เอวเนี่ย
มันไปโดนไปถูกเข้ากับวิทยุสื่อสาร
เพราะฉะนั้นแรงกระสุนมันก็เลยลดระดับลง
ก็เลยทำให้เขารอดชีวิตมาได้นะคะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นร้อยตำรวจเอกนัทพงศ์รัตนมงคลกูล
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามสภ.เมืองนครราชสีมา
คนนี้เนี่ยถูกยิงขณะที่เข้าไประงับเหตุ
กระสุนเฉียวที่บริเวณ ลำตัวแพทย์ผ่าตัดเอาออกมาได้
อาการปลอดภัยแล้วแล้วก็บอกกับนักข่าวนะคะนี่ค่ะ
ของดีของเขาของดีของท่านนะคะก็คือพระเครื่องหลวงปู่ทวด
ซึ่งพระทั้งสององค์เนี่ย รองสารวัตรนายนี้
แขวนติดตัวไว้ตลอดเวลาก็เลยเชื่อว่า
ด้วยบารมีของหลวงปู่ทวดแล้วก็ พระนเรศวร
ทำให้รอดชีวิตมาได้ ทีมข่าวของเรานะคะยังคงนำเสนอ
ในทุกแง่มุมนะคะเกี่ยวกับเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้น
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะส่วนคุณผู้ชมเองค่ะ
แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ผ่านไลน์นอกจอ
รวมถึงการยังคงให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับครอบครัวผู้สูญเสียและเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยนะคะ
แต่งกายไว้ทุกข์ด้วยชุดสีดำค่ะ